มาต่อกันที่เรื่องนี้นักแสดงสาวอารมณ์ดีกุ๊บกิ๊บแล้วก็บี้ทัศภาค
โอ้โห โอ้โหจริง โอ้โหเลยอะ
หลายคนคงเห็นกันมาแล้วนะคะที่ต้องบอกว่าเขาออกอากาศในโซเชียล
ใช่ มัน คล้ายๆกับ คล้ายๆกับรายการที่ออกอากาศทางโซเชียลไม่ได้ ออกทางทีวีปกติช่องหนึ่งช่องทางหนึ่ง อืม
แต่ถ่ายมาปุ๊บเนี่ยชีวิตจริงของสองคนนี้หลังจากการแต่งงานเนี่ย
ทำไมคำหยาบมันเยอะขนาดนี้หลายคนติดตามแล้วแบบส่ายหัวกันเป็นแถวเลย ค่ะ ค่ะ
ว่าที่คุณแม่มือใหม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก็แน่นอนแหละ
วิจารณ์ยับเลยหลังอุ้มท้องลูกเจ็ดเดือน
ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตช่วงสงกรานนะคะ
ถ้าจะติดตามกันในช่องทางที่เราบอกไปนะ
ตอนนี้ชื่อว่าความเซ็กซี่หมดกันหมดกันความเซ็กซี่

เขาบอกว่าจะได้รู้วิธีการเที่ยวคอนเสิร์ตในแบบผู้หญิงตั้งคัน
เธอเองหลีกเลี่ยงอยู่แล้วอะไรที่ไม่ดีกับลูกในท้อง
ก็ระมัดระวังอยู่แล้วแล้วก็มีการปรึกษาคุณหมอทุกครั้งค่ะ
ส่วนเรื่องรายการของเธอกับคุณบี้
ตอนที่หนึ่งของรายการเขาเนี่ย
คุณต้องบอกว่าเหมือนถ่ายทอดชีวิตจริงประหนึ่ง
ว่านอนอยู่กับสามีใช่ไหมคะคุณตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาชีวิตคู่ทำอะไรอะพูดคุยอะไรกันคืออันนี้คือเขาถ่ายให้เห็นหมดเลยว่าเราพูดจาอะไรกันบ้างหลายๆเรื่องหลายๆราว
แต่เรื่องหลักที่บี้กับกุ๊บกิ๊บคุยกันนะคะในใน
ในในคลิปเนี่ยเขาจะพูดถึงประมาณว่า
คนท้องเนี่ยมีเซ็กได้ไหม
สามารถมีเพศสัมพันธ์กับสามีได้อีกหรือเปล่า
แต่ในคำพูดคำจาหลายช่องทาง
บอกว่าดอกไม้มาเป็นสวนดอกไม้มาเป็นทุ่งเลยทีเดียว

พูดคุยกันได้ตามหลักวิชาการทางการแพทย์
แต่เนื้อหาคำพูดที่เขาคุยกัน
หลายคน มันออกอากาศไม่ได้ มันออกอากาศไม่ได้

กิ๊บเอ้ยแรงไปหรือเปล่า
และบางคำดูคำพูดคำจาบางอันนะคะ
เขาบอกว่าดูเป็นการข่มคุณบี้ด้วยซ้ำ

ไปฟังเธอซิว่าเธอรู้สึกยังไง
มันเหมือนชีวิตรายการชีวิตคู่ของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เราแค่บอกว่ามันก็มีแบบนี้ให้คุณดู
แล้วก็รายการไลน์ทีวีของเราไม่ได้อยู่ในช่องฟรีทีวีที่บังคับดู
เราเป็นช่องทางเลือกที่คุณชอบสไตล์เรา

คนที่เขาวิจารณ์เนี่ยเขาก็หวังดี
ไม่อยากให้แบบพูดกันหยาบคายก็เป็นห่วง
ซึ่งครอบครัวของคุณก็อาจจะดีที่ไม่พูด
แต่ครอบครัวของเราเราก็แฮปปี้ที่แบบมีแบบนี้บ้าง

เราก็แค่อยากจะให้เห็นในอีกมุมหนึ่งแค่นั้นเอง

อยากดูหรือว่ามีวุฒิภาวะพอแล้ว

หลายคนก็แบบวิภาควิจารณ์ว่าไปทำไม

ไปฟังเพลงไปหาความรื่นรมให้ตัวเอง
คนวิพากษ์วิจารณ์เราไม่โกรธหรือไม่อะไรเลยนะ

อันนี้กิ๊บพูดความจริงเพราะกิ๊บไม่ได้เข้าไปอ่านจริง
เพราะว่าเราจะเอาที่เราสบายใจ
เพราะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราดูแลตัวเองแค่ไหน
คนตั้งท้องเขาจะรู้ว่าอะไรได้อะไรไม่ได้
แล้วก็ความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นกิ๊บไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตาม
เราก็มีการเซฟตัวเองอย่างดี
คือเราไม่ได้ไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ไปแบบที่เสียงดัง
เราอยู่ไปปลายแถวแล้วเราเข้าไปประมาณแป๊บ
เราก็เดินออกมานั่งนวดกินข้าวคุยเมาส์มอย

ฉันจะไปเบียดฉันจะไปสาดน้ำไม่ใช่
ซึ่งมีเก้าอี้นั่งอย่างดีอะไรอย่างนี้
นอกจากนี้ค่ะกุ๊บกิ๊บก็ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้
เตรียมจะพักงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ต้นเดือนหน้านี้เป็นต้นไปนะฮะ
จะเตรียมให้กำเนิดน้องในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้แหละค่ะ
ใครที่ติดตามช่องทางของคลิปของกุ๊บกิ๊บกับคุณบี้อยู่
หลายคนบอกเออคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักตลก
จริงเราก็เห็นด้วยแบบนั้นแต่พอดูคลิปนี้ก็มีหลายคนที่เปลี่ยนใจไม่ชอบเลยก็มีนะ
บอกว่าโอ้โหนี่ชีวิตจริงเธอแบบหนักหนาขนาดนี้
หรือว่าเขาตั้งใจให้แบบให้ดู

ว่ากันไปแต่ต้องเอาเป็นว่าถ้าติดตามผลงานในรายการประมาณนี้นะคะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณแบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว